ไปดูเรื่องของเต่ากันบ้างเขาบอกว่าเจอเต่าตัวใหญ่เขาว่ากันว่ามันน่าจะอายุเป็นร้อยปีเจอเต่าที่วัดแห่งนี้จะมาให้โชคให้ลาบจริงหรือเปล่า
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ที่นี่มีทาเวสุวรรณ

แล้วที่สำคัญการที่มาที่นี่เราได้เจอกับเต่ายักษ์ตัวนี้ฮะ
ยักษ์ไหมล่ะใหญ่ไหมล่ะ แล้วเจ้าเต่าตัวนี้ได้ศักยันต์ลงอัคระไว้ด้วย
เต่าศักดิ์สิทธิ์ เต่าลมมีอาคมกระพันแน่นอน
แต่เห็นอย่างนี้แล้วอย่าไปทำนะ อย่าไปหาทำนะสงสารมันคุณผู้ชม
ไปกันก่อนที่วัดราชเรืองศุกร์หรือว่าวัดหลวงปู่หกอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ที่นี่เจอเต่าตัวนี้เขาว่ากันว่าอายุเป็นร้อยปี
แล้วเจอแบบโดยบังเอิญอยู่มันก็เดินมาที่วัดแห่งนี้
แล้วเต่าตัวนี้มันตัวใหญ่คุณผู้ชม
คาดว่าน้ำหนักมันจะอยู่ที่สักสิบกิโลกรัมขึ้นไป
น่าจะหนักอยู่นะโอ้โหแล้วดูมันเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ภายในวัดแบบนี้
เขาบอกว่ามันมาแบบนี้เป็นประจำไม่ได้มีใครมาปล่อยมันน่าจะมาเองตามธรรมชาติด้วย
แล้วดูลักษณะมันเหมือนมีความผูกพันกับวัดแห่งนี้
และเจ้าอาวาสด้วยนะครับราวกับว่ามันมีความศรัทธาในตัวเจ้าอาวาส
รวมไปถึงวัดที่นี่แล้วนี่ดูภาพเก่าเห็นไหม
คือถ้ามาที่วัดนี้หลายคนเขาจะรู้กันเลยคนในพื้นที่ชาวบ้านเขาบอกว่านี่ก็จะต้องมาเจอกับเต่าตัวนี้
แล้วการลงอัคระของพระอาจารย์ท่านเนี่ยท่านเขียนเอานะ
ท่านไม่ได้บอกว่าลงอัคระที่แบบว่าเป็นการเป็นการแกะสลักอะไรอย่างนี้ลงไป
เพราะหลังเต่ามันก็เหมือนเป็นอวัยวะชิ้นหนึ่งของเต่า
เหมือนกระดูก มันเหมือนกระดูกเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความเจ็บปวดได้
ท่านเองก็แค่เขียนลงไปเท่านั้นขณะเดียวกันชาวบ้านที่เขามีความเชื่อ
เขาก็ไม่ได้เขียนอะไรลงไปเพิ่มเติมแต่สิ่งที่ให้ไปคือแป้งฮะ
จัดไปเต็มเลยฮะกะให้เต่าหอมฉุยเลย
ได้ต้องหอมฟุ้งสิฉุยมันดูเหม็น
เอางี้ละกันก็เตือนกันอีกก็บอกกันอีกว่าเป็นไปได้ก็อย่าไปทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโรยแป้งลงไปแต่เป็นความเชื่อผมเข้าใจได้
แต่อย่างนี้ฮะหลายคนที่ไปวัดแห่งนี้แล้วเจอเต่าเขาก็ต้องไปที่แผงลอตเตอรี่ด้วยแล้ว
ก็ไปซื้อติดไม้ติดมือกันคนละใบสองใบสามใบสี่ใบ
ก็ว่ากันไปเนาะเป็นเรื่องความเชื่อ
ซึ่งมันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าเราไม่มีทางรู้ได้หรอกครับ
แต่ผมย้ำอย่างนี้ว่าการเข้าวัดเข้าวา
คุณได้ทำบุญทำจิตใจให้สงบเนาะ ถูกต้องแล้วนะคะ